เป็นวันนี้นะจะมีการลงแขกว่านปุ๋ยให้ข้าวแตกเกาะ
วันนี้ขอเป็นกองเชียร์แล้วกันค่ะ
รุณสวัสดิ์ค่ะที่สามารถรายงานสภาพอากาศ
ให้ทราบกันในรู้ก่อนร้อนหนาวแล้วนะคะ
แม่พูดได้เลยว่าช่วงสัปดาห์นี้เนี่ย
ฝนจะลดลงเบาลงสักวันสองวัน
เป็นโอกาสดีที่เกษตรกรจะได้หวานปุ๋ยให้ข้าวนี่แตกกองงดงามค่ะคุณผู้ชม
ดังนั้นแล้วเนี่ยใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งจะออกไปไหนข้างนอกออกเรือได้หรือเปล่า
เช็คสภาพอากาศกันนิดหนึ่งนะคะ
บอกเลยว่าวันจันทร์อังคารวันพุธเนี่ยค่ะ
ยังพอที่จะออกไปทำกิจกรรมข้างนอกได้เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ
ฝนไม่ค่อยจะมีในพื้นที่ประเทศไทยค่ะ
อาจจะมีเล็กน้อยบริเวณภาคเหนือและภาคอีสานตอนบน
มีกลุ่มฝนหย่อมเล็กอยู่บริเวณดังกล่าวนะคะ
แต่ว่าอะไรนะคะที่ทำให้เราเห็นว่าฝนน้อยก็คือสังเกตจากเลขเส้นลักษณะของนี่ค่ะ
เส้นความกดอากาศนั่นแหละตอนนี้เนี่ยนะคะไม่มีหย่อมฝนไม่มีอะไรที่จะทำให้ตอนนี้เกิดฝนได้ในเมืองไทยของเราก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาสบายๆนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะจะมีฝนเกิดขึ้นบางพื้นที่เล็กน้อยกระจายเป็นแห่งแห่งเล็กนะคะ
ส่วนมากแล้วเนี่ยฝนจะตกในช่วงของบ่ายเป็นต้นไปค่ะ
เนื่องจากว่าช่วงเช้าเช้าแบบนี้ไม่มีปัจจัยที่ก่อให้เกิดฝนนั่นก็คือความชื้นความร้อนและลมนั่นเองค่ะ
แต่เมื่อรับแดดมาเต็มทั้งวันแล้วหลังบ่ายสองไปแล้วจะเริ่มมีฝนปะปลายตามพื้นที่ต่าง
โดยเฉพาะด้านรับลมก็คือบริเวณหน้าเขาหรือว่ารวมถึงด้านตะวันตกของประเทศนั่นเองนะคะ
ดังนั้นแล้วช่วงกลางวันอาจจะมีความร้อนเกิดขึ้นนะคะก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงอาจจะต้องพกร่มหรือว่าทากันแดดก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ส่วนคลื่นลมในทะเลค่อนข้างเบาบางเลยค่ะฝั่งอ่าวไทยรวมถึงภาคตะวันออกนี้ไม่ค่อยมีคลื่นนะคะ
ส่วนฝั่งอันดามันจะคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรเท่านั้นค่ะนี่ก็เป็นเรื่องของสภาพอากาศที่ทำให้เราเบาใจกันได้นะคะ